คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการขายกันบ้างนะคะ
ลีลาการขายของพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนเนี่ย
บางคนเขาก็มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์
เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าจดจำติดอกติดใจ
กลับมาซื้อซ้ำใหม่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูเทคนิคการขายของพ่อค้าคนนี้
บอกเลยนะถ้าจิตไม่แข็งต้องระวังนะคะ
เอาเสร็จเลย เอาเป็นเอาเป็นจัดจัดจัดมา โอเค เข้าไป

อันนั้นเส้นเรื่องมีมีมีตัด

แม่ ปักอื้อหือ
เดี๋ยวนะนี่คือเป็นพ่อค้า
หรือเป็นตลกคะคุณถือถาดมาด้วยขนาดนี้

ฮะ ตั้งใจมาเสิร์ฟ ตั้งใจนะ ตั้งใจเอาฮา
ได้ตั้งสองมุกสองเด้ง อุ้ยโอ้โห

คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยน้องบี้นะคะ

คือเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านครัวมุสลิมบิ๊กบัง
อยู่ที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง

หลายคนที่ดูก็อาจจะหัวเราะแบบเรา

บิ๊กบังเนี่ยเขาเดินมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
แต่เทคนิคการเสิร์ฟของเขาอย่างที่เราเห็นนี่แหละ

โอ๊ะ ดาวขึ้น เออ

ซึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องบี้เนี่ยเขาลงคลิปบิ๊กบังเอาไว้
แต่ว่าคือเวลาแต่ละครั้ง
บิ๊กบังจะมีมุกอะไรที่มันแตกต่างกัน

เพื่อน

ปิดไข่ก่อนปิดไข่ก่อน ปิดไข่ปิดไข่ก่อน

ตอนนั้น

เออมันนักไง
คือถ้าหนักขนาดนี้ผมกลัวไม่ได้กินน่ะค่ะ

ใช่ธรรมดาซะที่ไหนคุณเสิร์ฟอยู่ดี

เด็กก็แซวกันว่าบิ๊กบังความดันขึ้นหรือเปล่า

ใช่ความดันขึ้นนะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือเด็กคือคนที่ไปทานในร้าน
ก็จะรู้ดีว่าบิ๊กวังเนี่ยเขาจะมีมุกตลกอะไรแบบนี้มาตลอดเลย
ก็จะมีการแซวกันระหว่างลูกค้ากับพ่อค้านะคะ
บังบอกโอ้ความดันไม่ได้ขึ้นเบาหวานขึ้น

เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นแล้วผมอยากให้คุณผู้ชมลองไปดู
ถ้าเกิดว่าอยู่ที่จังหวัดระนองใช่ไหม

ก๋วยเตี๋ยวร้านครัวมุสลิมบิ๊กบังใช่ไหม
ใช่บ้านทะเลนอกอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะคะ
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปอุดหนุนบิ๊กบังเนาะ

ดูท่าทางบิ๊กบังอารมณ์ดีนะคะ
หน้านิ่งแต่ดูมุกเยอะนะจ๊ะ